หน้าบัตรเนี่ยโอ้โหเหมือนที่เราถือกันทุกอย่าง
เบคอนที่เป็นอาหารที่เรารับประทานกันอยู่

เป็นศาสดาเควินเบคอนอะไรอย่างนี้

ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็ยืนยันว่านี่เป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อค่ะ
กลายเป็นเรื่องราวสุดฮือฮานะคะ หลังจากสังคมออนไลน์แห่แชร์ภาพบัตรประชาชนของชายหนุ่มรายหนึ่ง
บนบัตรระบุว่านับถือศาสนาลัทธิเบคอน
ล่าสุดนะครับทีมข่าวเราได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเจ้าของบัตรดังกล่าว คือนายชนินมณีดำเป็นอาจารย์สาขาวิชานิ
ศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ เจ้าตัวนี้เล่ากับเราเลยบอกว่าไม่ได้ตัดต่อภาพ ส่วนตัวก็ไม่ได้นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง เพราะว่าทุกศาสนาล้วนมีข้อดี
ส่วนบัตรนี้เพิ่งไปทำมาไม่นาน แต่ไม่ขอเปิดเผยสถานที่หรือสำนักงานเขตที่อนุญาต
พิมพ์คำว่าลัทธิเบคอนลงไปให้ครับ
ซึ่งวันที่ไปทำบัตรนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามเรื่องศาสนา นายชนินเนี่ยก็เลยได้ระบุไปว่าศาสนาเบคอน
ก็เลยอนุญาตให้พิมพ์ลงไปบนหน้าบัตรประชาชนได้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
โดยพระราชบัญญัติ ประจำตัวประชาชนนะครับได้ระบุไว้นะครับว่ารายการศาสนา
หรือนิกายของศาสนาหรือลัทธินิยมทางศาสนาของผู้ถือบัตร
จะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะว่า
หมายคือว่าถ้าผู้ผู้ทำบัตรประชาชนต้องการจะระบุก็ สามารถใส่ได้ ค่ะอา
แต่ถ้าไม่อยากระบุก็เว้นว่างไว้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายครั้งเหมือนกัน
บัตรประชาชนปีที่ออกปี ห้าสาม กับปีที่ออกปี ห้าหก
ได้มีการตัดคำว่าศาสนาออก
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเกรงกันว่าถ้าเกิดว่ามีคำว่าศาสนาติดตัวไป
เดี๋ยวเวลาไปประสบเหตุจะได้รับการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
แต่ว่าปัจจุบันนี้คำว่าศาสนากลับมาอยู่ในเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนก่อนหน้านี้มีการแชร์กันด้วย
ไม่ใช่แค่ลัทธิเบคอนที่แปลกก่อนหน้านี้นะคะ
มีบัตรประชาชนที่ระบุว่านับถือศาสนาริลักคุมะ
หรือว่าเป็นเจ้าตัวหมีของญี่ปุ่นที่น่ารักนี่แหละ
เดี๋ยวนะไอ้ที่มันเป็นพรีเซนเตอร์ของเซเว่นเมื่อสองเดือนก่อนน่ะ
ใช่หมีสีน้ำตาลหมีสีน้ำตาล

ใช่ เขาบอกไม่แน่ใจว่านี่เป็นภาพตัดต่อหรือเปล่านะคะ
จากเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งว่าข้อมูลนี้จะใส่บนบัตรได้ต้องเป็นศาสนาหรือลัทธิที่มีคนนับถืออยู่ในระดับหนึ่ง
นี่สำหรับลัทธิบูชาเบคอน อันนี้ก่อตั้งเมื่อ ห้า ปีก่อนนะครับ
โดยผู้ไม่นับถือพระเจ้าในสหรัฐอเมริกา
นอกจากนี้ยังมีการขึ้นป้ายสโลแกนริมถนนในเมืองลาสเวกัสขึ้นเป็นบิลบอร์ดเลย
นี่ภาพจากเว็บไซต์เขาเลยฮะ
คอนคือพระเจ้าของพวกเราเพราะเบคอนมีอยู่จริง
โอ้โห อันนี้ไปเช็คตรวจสอบดูจากหลาย ๆ เว็บที่มีข้อมูล
ซึ่งตัวผู้ที่เป็นผู้นำลัทธิเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับถูกเรียกว่าเบื่อศาสนาอื่นอะ
นะเขาบอกว่าเขาพาดหวยว่าถ้าคุณเบื่อคนที่ชอบมาแสดงตัวว่าเป็นคนชอบทำ
เป็นคนมา โดยเอาศาสนาต่างๆที่แต่ละบุคคลนับถือมาอ้างอย่างนี้
มาเคร่งใส่คุณมากๆ แล้วคุณ เบื่อพวกเขาคุณก็มาอยู่กับพวกเราและนับถือเบคอนไปด้วยกัน ค่ะ

หน้าเว็บไซต์เป็นทางการนะครับก็เปิดเผยว่าปัจจุบันมีสมาชิกทั่วโลก
นับถือลัทธิเบคอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับ

เราอยู่ในเมืองไทยเราอาจจะไม่ได้ศาสนาเปรียบเทียบกันมาก
ในวิกิพีเดียเนี่ยมีการประมาณการนะครับ
ส่วนนิกายในแต่ละศาสนาที่มี สามหมื่นแปดพัน ศาสนาเนี่ย ค่ะ

คริสตศาสนาเพียงศาสนาเดียวมีมากถึง สี่หมื่นสามพัน นิกาย
โอ้โหเยอะมากแล้วก็สอนแตกต่างกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยวิธีทางที่ดีที่สุดก็คือ
ต้องย้อนกลับไปอ่านต้นตำรับคือ
คัมภีร์ของศาสนานั้นๆนะครับว่าว่าไว้อย่างไร
ว่าถ้าเราฟังตามๆกันอาจจะมีคนมายุแยงแล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ครับ ความเชื่อ